ไปช่วยฮะเพราะว่าน้องแมวตัวนี้มันติดอยู่ตรงซอกตึก
เขาบอกว่าติดอยู่หลายวันแล้วนะ

ทางเจ้าหน้าที่สมาคมอายุทยารวมใจหน่วยกู้ภัยอายุทยา
เขาได้รับแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือจากประชาชนฮะ
ให้มาช่วยลูกแมวที่มันติดอยู่ที่ซอกตึก

อยู่ตรงนี้ภายในหมู่บ้านสินทิวาธานี

มันอยู่ระหว่างสองร้านแล้วมันเล็กนิดเดียว
แล้วมีท่อเนี่ยวางปิดเอาไว้อย่างนี้

แต่อย่างนี้จริงลูกแมวหรืออะไรยังไงเนี่ยมันมักจะหาที่ซ่อนแบบนี้นี่แหละครับ
เขาบอกว่าตอนแรกเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยนำบันไดไปดูบนฝ้าภายในร้านก่อนนะ
ไปดูจากด้านบนก่อนเลยให้ดูก่อนว่ารูปร่างลักษณะของไอ้ซอกเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
เขาตั้งใจจะวางแผนเพื่อช่วยลูกแมวให้ได้แต่เอาจริงมันยาก
ให้มันกว้างที่สุดก่อนเพื่อที่จะล้วงดึงเอาลูกแมวออกมา
เปิดช่องให้มันกว้างไงและด้วยความพยายามของเจ้าหน้าที่กู้ภัย
พยายามขยายช่องขยายรูสุดท้ายฮะคุณผู้ชมฮะ
เอาแมวออกมาจนได้ นี่ โอ้ ย ตัวเล็กนิดเดียว บอกเลย
สีแบบนี้อยากได้อยากได้ เพราะสีแบบนี้หายากนะ
น่ารักสีสว่าง เออเขาบอกว่า
ลูกแมวตัวนี้เป็นแมวเพศเมียนะอายุประมาณสักสองเดือนจากการที่ได้ยินเสียงนะ
ชาวบ้านแถวนั้นเล่าให้ฟังประมาณว่าติดอยู่ตรงนั้นได้ยินเสียงเงี้ยวแบบนี้มาสองวันแล้ว
ไอ้หนูไอ้แมวมีบุญ
เพราะว่าล่าสุดคุณพิกุลลีโคกลาง
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เป็นคนนำแล้วลูกแมวตัวนี้ไปเลี้ยงแล้ว
สรุปมีคนไปเลี้ยงแล้วนะน้องใบตองคุณชิสา

ไม่ทันแล้วค่ะ
ผมว่าเขาน่าจะรับเลี้ยงไปหลายตัวอยู่เหมือนกัน
คนรักแมวหมาจังหวัดพระนครเศรษฐี
คุณอาจจะได้เพื่อนเจ้าเศรษฐีที่บ้านคุณก็ได้
นะ ดิฉันทำไม
ขออนุญาตเศรษฐีก่อน

มันน่ารักอะ

เออใช่ที่บ้านชื่อเศรษฐี
ถ้าดิฉันรับตัวนี้ไปดิฉันตั้งชื่อเศษปูน

ตีเศษปูนลูก

ไม่กลัวว่าโตขึ้นแล้วมันจะโดนเพื่อนล้อบ้างเหรอ

เออหรือไม่ก็เรียกไอ้ปูนไอ้ปูน

กลับไปอยู่ตรงนั้นแหละครับไปอยู่กับกลุ่มคนรักแมวหมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา